เชิญจ้าเชิญที่ไม้ด่างคาเฟ่เลยนะจ๊ะเรามีไม้ด่างราคาไม่แรงให้กับทุกๆคนที่สนใจมาเลือกซื้อกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะชีสามารายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะ
วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ของใครหลายคนอาจจะอยากออกไปเที่ยวที่ไหนเช็คสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
แต่บอกเลยว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะจนถึงประมาณกลางกลางเดือนเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงแล้ว
ใครที่รออากาศหนาวเย็นคงจะดีใจแน่นอนค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเส้นความกดอากาศเส้นสีขาวๆเนี่ยนะคะมันกดทับลงมาบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ความหมายก็คือมวลอากาศเย็นจากจีนนั่นแหละค่ะ
แผ่กำลังลงมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
จึงทำให้ช่วงนี้อุณหภูมิบริเวณภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางนั้นลดต่ำลงอีกโดยเฉลี่ย สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ขณะที่ภาคใต้ค่ะจะมีมรสุมนะคะ
ก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางเนี่ยพาดผ่านตอนล่างของประเทศไทย
จึงยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนตกชุกฝนตกหนาแน่นบางพื้นที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ขณะเดียวกันนะคะคลื่นทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยยังคงสูงอยู่
ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวใต้หรือว่าใครจะไปท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ต้องทำใจไว้ด้วยนะคะ
ส่วนสภาพอากาศโดยรวมนะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสี่ธันวาคมเป็นอย่างไร
ตรวจสอบกันเพิ่มเติมเป็นรายภาคนะคะ
สำหรับภาคเหนือภาคอีสานดึกถึงเช้าอากาศเย็นถึงหนาวมีลมแรงค่ะ
อุณหภูมิลดลงอีก สองถึงสี่ องศาตามยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสี่ องศาค่ะ
นักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปสัมผัสลมหนาวควรเตรียมร่างกายให้พร้อม
เด็กและผู้สูงอายุควรงดออกไปไหน
เพราะว่าอาจจะทำให้ร่างกายทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นไม่ไหวและเกิดคันไม่สบายได้ค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นมีลมแรง
อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาค่ะ
กลางวันแดดดีเลยนะคะแต่ว่าคลื่นทางภาคตะวันออกจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ยังไงเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วย
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะคะ
ฝนตกหนักบางแห่งจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
พื้นที่รุ่มระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วย
ส่วนข่าวดีของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ก็จะมีอากาศเย็นมีลมแรงอุณหภูมิลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ก็สัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็นเตรียมเสื้อกันหนาวเอาไว้หน่อยก็ดีนะคะ
อุณหภูมิประมาณสิบแปดองศานะคะเป็นอุณหภูมิต่ำที่สุด
ส่วนกลางวันนั้นแดดดีสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
อากาศเย็นแบบนี้นะคะก็อาจจะเสี่ยงทำให้ไม่สบายกันได้ค่ะ
ก็ควรที่จะเตรียมเสื้อกันหนาวเอาไว้แล้วก็ดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ
ขณะเดียวกันภาคใต้เองต้องเผชิญกับภาวะที่มีฝนตกหนักไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
ส่วนใครค่ะที่อยากจะใช้เวลาในวันหยุดแบบนี้ในการปลูกต้นไม้
แวะที่ไม้ด่างคาเฟ่ของชิสาได้นะคะ
วันนี้ขออนุญาตไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ